มาเอาใจคอละครเวทีกันต่อเลยนะคะ
ซึ่งเป็นการเล่าถึงความเป็นไปของบ้านเมือง

ซึ่งในวันนี้เรามีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมมาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
เดินหน้าซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมกันอย่างตั้งอกตั้งใจนะคะ
นำโดยหนูนาหนึ่งธิดา อามกรกัน รอนพัทรพล จิ๊บวสุ ปานธนพร
พร้อมด้วยนักแสดงละครเวทีมืออาชีพค่ะ
และนักแสดงสมทบอีกมากมายนะคะ
ที่ตั้งใจจะนำผู้ชมย้อนกลับไปสัมผัสบรรยากาศในสมัยรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ หก
กับพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ที่ทันสมัย
และเท่าทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกในเวลานั้น
กลับมาให้ผู้ชมได้สัมผัสความประทับใจอีกครั้งค่ะ
ซึ่งบรรยากาศของการฝึกซ้อมนะคะก็เต็มไปด้วย inner ของเหล่านักแสดง
สวมบทบาทต่างพร้อมด้วยหลากหลายฉากสำคัญสำคัญ
สนุกสนานมีรอยยิ้มรวมถึงฉากอารมณ์ที่ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะไฮไลท์ของละครเพลงนั่นก็คือ
ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการประสานเสียง
เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลง
และด้วยพลังเสียงที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพ
ทำให้บรรยากาศขณะนั้นดูมีพลังขึ้นมาทันทีค่ะ

จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้